และวันนี้ก็เริ่มต้นกันด้วยข่าวดี
เรื่องของการแถลงข่าวของกระทรวงสาธารณสุข
เพราะว่าวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม
โรคโควิดสิบเก้าเลยแม้แต่คนเดียวนะคะ
แต่ว่ายอดติดเชื้อเนี่ยก็เรียกว่ายังคงเพิ่มในระดับทรงตัว
คือประมาณยี่สิบ สามสิบ สามสิบ กว่า
วันนี้ก็แถลงมาแล้วว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มมาทั้งหมดเนี่ย
รายด้วยกันนะคะเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่
ซึ่งในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศก
ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดสิบเก้าหรือสบค.

ก็แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด สิบเอ็ด รายค่ะ
มีกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่สิบรายเป็นคนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศสองราย
สัมผัสกับผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศหนึ่งราย
เข้าไปในสถานที่ชุมนุมชนสองรายแล้วก็มีอาชีพเสี่ยงอีกสี่ราย
บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ยหนึ่งรายด้วยกันนะคะ
นอกจากนี้ยังมีผู้กลุ่มที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคหรือว่าหาแหล่งที่ติดเชื้อมาเนี่ยสิบราย
และกลุ่มที่กลับจากต่างประเทศและอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐสองราย
ทั้งสองเนี่ยก็อยู่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นมา เก้าสิบแปด ราย
และวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะคะ ส่วนผู้ป่วยสะสมรวมทั้งหมดตอนนี้ของไทยก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม รายนะคะ
กลับบ้านได้แล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีก แปดร้อยเก้าสิบเก้า ราย
เสียชีวิตสะสมมาเนี่ยสี่สิบเจ็ดศพด้วยกันค่ะ นายแพทย์ทวีสินก็พูดถึงกรณีที่มีประชาชนไปต่อแถวกันนะคะ
คุณรัชพรคุณผู้ชมคงได้เห็นภาพแล้ว
ตอนนั้นที่ไปต่อแถวกันรับของบริจาคโอ้โหไปกันแบบ อุ่นหนาฝาข้างอะ
อืมคือมัน แน่นไปหมดเลย บอกว่า เห็นข่าวแบบนี้เห็นภาพแบบนี้แล้วรู้สึกตกใจนะคะ
ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงในการที่มีคนมาอยู่ในที่ที่แออัดแบบนี้ เพราะมันเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อไวรัสค่ะ
จึงต้องขอความร่วมมือกับคนที่มาบริจาคสิ่งของต้องมีระบบจัดการที่ดีนะคะ
การที่มีคนจำนวนมากขนาดนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉินด้วย
ก็อยากให้ทุกคนที่เดินทางไปรับสิ่งของและเข้าไปในบริเวณดังกล่าวเฝ้าระวังตัวเองนะคะ
เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ต้องสวมหน้ากากผ้าตลอดเวลา
ถ้ามีไข้อันนี้ให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลยค่ะ เพราะถือว่าคุณกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วนะคะ
ไม่อยากให้ไปซ้ำรอยที่ญี่ปุ่นหรือสิงคโปร์ที่ตอนนี้ติดกันแบบเป็น super spreader
ญี่ปุ่นก็ต้องประกาศภาวะฉุกเฉินรับมือไปแล้ว อย่างไรก็ตามทางภาครัฐค่ะ
พร้อมจะให้คำแนะนำสำหรับใครที่ต้องการจะบริจาคช่วยเหลือนะคะ
หรือว่าจะให้สิ่งของแบบนี้ก็ต้องมีมาตรการเป็นไปตามสุขลักษณะค่ะ
ขณะที่การดำเนินคดีกับคนที่ฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล์ออกนอกเคหสถาน
ตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มถึงตีสี่เจ้าหน้าที่นะคะได้ส่งดำเนินคดี ห้าร้อยยี่สิบสอง คน
ตักเตือนไป หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน และดำเนินคดีฐานชุมนุมมั่วสุมอีก หนึ่งร้อยสิบสาม คดีค่ะ
ก็ยังคงมีคนฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์กันอยู่เนาะ แต่ก็ยังคงวางใจไม่ได้นะคะ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกค่ะที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
เขาเปิดให้แรงงานที่ตกค้างจากมาเลเซียเดินทางเข้าประเทศหลักพันคนเลยนะคะ
คือหลังจากที่มาเลเซียเขามีการประกาศปิดประเทศตั้งแต่ สิบแปด มีนาคมถึง ยี่สิบแปด เมษายนค่ะ
คนไทยเนี่ยตกค้างอยู่ที่นั่นเยอะมากวันนี้ก็เลยเริ่มทยอยเปิดให้เดินทางกันเข้ามานะคะ
ก็ต้องมีมาตรการในการดูแลเข้มข้นเหมือนกันไล่เรียงดูเลยนะคะ
พาไปดูที่จังหวัดสตูนก่อนค่ะบรรยากาศการเดินทางกลับของคนไทยในมาเลเซีย
ตั้งแต่เปิดด่านจนถึงเที่ยงเนี่ยที่ด่านพรมแดนวังประจันมีแรงงานเดินทางเข้ามา ยี่สิบสาม คนค่ะ
มีนายอดุลหมีดเซนนายอำเภอควนโดนเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ
พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคอยอำนวยความสะดวกแล้วก็ตั้งจุดคัดกรองโรค
ก่อนจะส่งไปกักตัวในสถานที่ที่กำหนด สิบสี่ วันนะคะ ส่วนที่ด่านตำมะลังซึ่งเป็นด่านทางน้ำ
ก็มีแรงงานไทยเดินทางกลับเข้ามา สิบห้า คน ส่วนใหญ่เป็นแรงงานประมงแล้วก็ค้าขายค่ะ
การเดินทางก็เลยล่าช้านิดหน่อยเพราะว่าแรงงานต้องข้ามเรือจากรัฐเคด้ามาที่รัฐเปอร์ลิส
แล้วมันไม่มีเรือต้องใช้เรือจากบนเรือบรรทุกสินค้าจากสตูนไปรับกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
มีการตรวจร่างกายและสารคัดหลังก่อนจะส่งไปกักตัวตามภูมิลำเนาค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสบริเวณด่านพรมแดนสุไงโกลก
ด่านพรมแดนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ
แรงงานไทยที่ตกค้างอยู่ในรัฐต่างของประเทศมาเลเซีย
โดยเฉพาะแรงงานไทยที่เดินทางจากรัฐยะโฮบารู สามสิบสอง คนเนี่ย
ก็เดินทางถึงด่านพรมแดนเมืองรันตูปัญญังรัฐกลันตันเป็นกลุ่มแรก
พอผ่านด่านพรมแดนสุไงโกลกที่เปิดทำการแล้วเนี่ยนะคะ
นายรุ่งเรืองทิมาบุตรในอำเภอสุไงโกลก
และนายจักริดอุเทนสุดนายด่านสุรกากรสุไงโกลก
ก็จะเป็นคนรอรับแล้วก็นำขึ้นรถกระบะเดินทางข้ามมาที่ด่านนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่จะนำตัวผู้ที่ผ่านด่านมาเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง
ทางวัดอุณหภูมิของร่างกายสอบประวัติ
แล้วก็นำสิ่งของสัมภาระไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
สร้างความมั่นใจนะคะว่ากลุ่มคนเหล่านี้
จะไม่นำเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแพร่ระบาดยังสถานที่กักตัวของแต่ละภูมิลำเนา
เกือบตลอดทั้งวันก็มีแรงงานที่ตกค้างในรัฐต่างของมาเลเซีย

ทยอยเดินทางข้ามด่านพรมแดนสุไงโกลกมาเรื่อย
วันนี้มีรายชื่อผ่านด่านพรมแดนสุไงโกลกมา เก้าสิบเอ็ด คนค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ทยอยจัดขึ้นรถยนต์นำส่งตามรายจังหวัดที่แต่ละบุคคลอาศัยอยู่นะคะ
เบื้องต้นกลุ่มแรงงานไทยเหล่านี้เจ้าหน้าที่ตรวจไม่พบว่ามีอาการติดเชื้อ
ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ
ปิดท้ายกันที่ด่านสะดาวในอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาค่ะ
บรรยากาศคึกคักทีเดียวเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็มารอรับแรงงานไทยที่จะเดินทางกลับจากมาเลเซียนะคะ
วันนี้มีรายงานว่าแรงงานไทยเดินทางเข้ามากว่าร้อยคนค่ะ
ทุกคนเดินเท้ามาจากด่านบูกิตกายูอิตัมรัฐเคด้ามาเลเซีย
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับด่านสะเดานะคะเดินเท้ากันมาตั้งเกือบสองกิโลเมตรอะค่ะ
พอถึงพรมแดนไทยก็จะมีเจ้าหน้าที่ทำการพ่นยาฆ่าเชื้อกระเป๋าสัมภาระ
แล้วก็ไปตรวจสอบรายชื่อผ่านกระบวนการคัดกรอง
ถ้าผ่านขั้นตอนทั้งหมดแล้วก็จะต้องไปลงทะเบียนเดินทางไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศเพื่อกักตัว สิบสี่ วันด้วย เรื่องนี้เดี๋ยวกรมขนส่งทางบก
ความสะดวกในการจัดรถรับส่งให้นะคะ ในจำนวนคนที่กลับมามีแรงงานไทยป่วยหนักหนึ่งคนค่ะ มาพร้อมกับรถพยาบาลของมาเลเซียนะคะ เป็นผู้ชายอายุประมาณ ห้าสิบห้า ปี
เป็นโรคไตแล้วก็โรคตับแข็งตัวเหลืองมีไข้ผู้ป่วยอ่อนแรง
อันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ถ้าเกิดว่าติดโควิด สิบเก้า ขึ้นมาเนี่ยอาจจะถึงแก่ชีวิตได้นะคะ
ก็เลยต้องมีการรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เพาะเชื้อหาโควิดทันที
ส่วนแรงงานไทยคนอื่นๆที่ผ่านการคัดกรองยังไม่พบว่ามีคนไหนมีอาการเข้าข่ายจะเป็นโควิด สิบเก้า นะคะ